ครับไปดูโลมาสีชมพูกันบ้างนะครับ
เป็นโลมาสีชมพูขนาดใหญ่ที่มีการพบจำนวนถึงสามตัว
กระโดดว่ายน้ำไปมาให้เห็นนะฮะ
ก็ที่ท่าเทียบเรือศูนย์บริหารจัดการทรัพยากรที่เมืองกระบี่
คาดว่าพวกเขาจะเข้ามาเพื่อจะกินปลาเล็กปลาน้อยในพื้นที่
ก็เลยถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เราได้เห็นกันนะครับ
มีคลิปวิดีโอกำลังเป็นที่ฮือฮาถึงความตื่นตาตื่นใจนะฮะ
หลังจากที่มีผู้บันทึกภาพโลมาสีชมพูขนาดใหญ่
แต่ละตัวคุณถือว่าโตเต็มที่พอสมควรนะฮะ ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตรนะครับค่ะ

ว่ายน้ำกระโดดไปกระโดดมาอยู่ที่บริเวณหน้าท่าเทียบเรือ
ศูนย์บริหารจัดการทรัพยากรประมงทะเลฝั่งอนามัน
ใกล้กับท่าเรือน้ำลึกหมู่ที่ เจ็ด ตำบลสายไทยอำเภอเมืองกระบี่
ซึ่งโลมาว่ายน้ำกระโดดไปมาอยู่นานหลายนาที
ก่อนที่จะหายไปแต่เราก็ทันถ่ายคลิปไว้แบบนี้นะครับ
โดยนายบวรสุธิเทพธรรมรงค์เจ้าของร้านข้าวมันไก่
ภายในเขตเทศบาลเมืองกระบี่ซึ่งเป็นผู้ที่บันทึกภาพไว้ได้เนี่ย
บอกว่าได้ไปตกปลาที่ท่าเรือดังกล่าว
จากนั้นได้มีโลมาสีชมพูไหว้กระโดดไปมา

จึงได้รีบคว้าโทรศัพท์มือถือมาบันทึกภาพไว้
แต่ละตัวมีความสวยงามอย่างมากนะครับ
ส่วนสาเหตุที่โลมาเข้ามานั้นคาดว่าน่าจะเข้ามาหากิน
กับปลาตัวเล็กตัวน้อยบริเวณปากแม่น้ำกระบี่
ถ้ามาหากินแบบนี้แสดงว่าอุดมสมบูรณ์